อีกหนึ่งความคืบหน้าบ้างนะคะเรื่องที่เรานำเสนอไป
ข่าวที่มีหนุ่มหื่นคนนึงเนี่ยทำทีว่าโอ้โหเจ็บแขนกดชักโครกไม่ได้
แล้วก็หลอกให้เด็กแค่แปดขวบเองตามเข้าไปในห้องน้ำ
คนพิการภายในห้างแห่งหนึ่งแล้วก็ไปทำอนาจารย์
โชคดีมากที่เด็กคนนี้วิ่งหนีรอดออกมาได้แล้วก็ไปหาแม่นะคะ
เปิดประตูวิ่งหนีออกมาอย่างที่เราได้นำเสนอคลิปภาพนี้ไป
จับตัวชายคนนี้ได้แล้วนะคะช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกประธานนันทกรอบกุลผู้กำกับการสพพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยทีมตำรวจ
ก็ไปจับกลุ่มนายนิธิพัฒนานิธิวาธีอายุสี่สิบปีค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดทับเก้าสิบสอง แขวงราชพัฒนาเขตสะพานสูงกรุงเทพนี่เอง
ซึ่งก็เป็นตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการลงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะกระทำความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไป
เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารย์
กระทำอนาจารย์เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
พาบุคคลอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
ถนนพระรามสามแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวากรุงเทพ
จากนั้นนำตัวเข้ามาสอบสวนที่สพพระประแดงค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้น
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่ากระทำอนาจารย์เด็ก
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมความชอบส่วนตัวนะคะ
ฟังเสียงของทางด้านของพันตำรวจเอกประธาน
ที่นำทีมไปจับกลุ่มหน่อยค่ะ
ในเบื้องต้นในชั้นจับกลุ่มเขาก็รับว่าเขาเป็นคนทำนะครับ
แต่ว่าในชั้นสอบสวนเดี๋ยวจะดำเนินการเพิ่มเติม
เบื้องต้นคงเป็นรสนิยมส่วนตัวนะครับ
มันให้ยกตัวมากกว่า

ครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเหมือนกันไหมคะ?
ออกอุบาย ให้เด็ก กระทำ

เบื้องต้นแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
มันเกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์แล้วก็การอนาจารเด็กนะครับ
แต่ถ้าทางการสอบสวนพบว่ามีความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง
ก็จะต้องดำเนินการเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วย
รสนิยมความชอบส่วนตัว
นั่นหมายความว่าทำบ่อยแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย

แต่ว่าก็มีคำชี้แจงมาว่าคือเขาเคยเป็นแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
แล้วรู้สึกว่าเขาจะเคยไปออกรายการทีวี

เรื่องของรายการที่จับหาคู่อะไรอย่างนี้ด้วยนะ

นายนิธิพัฒระนิธิวาธีคนนี้แหละค่ะ
ก็กลายเป็นบุคคลตามหมายจับแล้วก็ยอมรับว่าเขาก่อเหตุดังกล่าวจริง
ฝากขอโทษไปถึงครอบครัวของน้องผู้หญิงวัยแปดขวบที่ก่อเหตุไปด้วย
และอย่างที่บอกไปว่าคือประวัติเคยทำมาแล้วไง
แล้วมาบอกว่าเป็นพฤติกรรมความชอบส่วนตัวกับเยาวชนแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
ก็ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ก็คือเราได้เห็นภาพวงจรปิดจากตอนต้นข่าวเมื่อสักครู่เนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ห้างที่ย่านพระประแดงชั้นสองทาง
เข้าห้องน้ำตั้งแต่เมื่อห้ากุมภาพันธ์นะคะ
แล้วก็ชายคนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพคือ

ใช่ทำเป็นเจ็บมือเจ็บแขนเนี่ยนะคะ
หลอกล่อให้เด็กหญิงปหนึ่งวัยแปดขวบคนนี้เดินเข้าไปในห้องน้ำคนพิการบอกว่า
ให้ไปช่วยกดชักโครกให้ไปช่วยจับนู่นจับนี่ให้หน่อยแล้วก็เลยทำอนาจารย์
คือโชคดีมากเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆที่เด็กไหวตัวทันแล้วหนีเอาตัวรอดออกมา
แปดขวบปหนึ่งนี่คือยังเด็กมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็ดำเนินการกันไปแล้วกันตามกฎหมายนะฮะ